ศักยภาพของสมาคมแต่ละสมาคมรวมไปถึงผลงานของนักกีฬาด้วยนะครับ

คุณหญิงปัธมาลีสวัสตระกูลนะครับนายกสมาคมกีฬาแบตมินตันแห่งประเทศไทย
ที่เพิ่งได้รับฉายานะครับว่าหญิงแกร่งไฟแรงเวอร์นะครับ
ก็เปิดเผยว่าสมาคมแบตมินตันเนี่ยก็วางแผนงานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เอาไว้แล้วนะครับ
เป้าไว้ที่ว่าจะผลักดันนักกีฬาแบตมินตันไทยให้ทำอันดับโลกติดท็อปเทนเพิ่มขึ้น
จากเดิมนะครับที่ไทยนั้นติดท็อปสิบเพียงแค่ สาม ประเภทก็คือหญิงเดี่ยว หญิงคู่และคู่ผสมเท่านั้นนะครับ
การพัฒนาทีมผู้ฝึกสอนรวมไปถึงดึงหลักวิทยาศาสตร์การกีฬา
และนำนักจิตวิทยาเข้ามาร่วมพัฒนานักกีฬาแบตมินตันเพิ่มเติมด้วย
อันนี้สำคัญมากเลยนะครับคุณวรปัตรผมว่านะ
เรื่องของนักจิตวิทยา
เพราะว่าในหลายคะแนนในหลายครั้งหลายทวนาเมนต์
พอถึงช่วงสำคัญที่มันบีบหัวใจ

บางครั้งนักกีฬาไทยอาจจะเสียฟอร์มไปจากจุดนี้
ก็เป็นธรรมชาติของคนไทย

เกมจิตใจเข้มแข็งพอบางนัดของง่ายก็ทำให้เป็นของยาก
แน่นอนถ้ามองเห็นเรื่องนี้ดีทุกประเภทกีฬาผมเห็นด้วย
ควรจะต้องหยิบมาใส่แต่ว่าบางสโมสรที่นักกีฬาบางคนเขาไม่สังกัดของสมาคม

ถ้าสมาคม ผลักดันเรื่องนี้อย่างจริงจังผมว่าทั้งระบบเนี่ยมันจะพัฒนาเร็วมากเลยนะครับผลักดันเรื่องนี้
สำหรับเป้าหมายในปีนี้นะครับก็มีการแข่งขันใหญ่หลายรายการเลยครับ
มินตันชิงแชมป์โลกโทมัสอูเบอร์ครับนะครับนี่ก็ถือว่าเป็นเป้าหมายหลักสำคัญของสมาคม
ก็ตั้งเป้าไว้กับทีมหญิงนะครับหวังว่าจะทำผลงานเข้าถึงรอบรองชนะเลิศได้เป็นอย่างน้อย
หลังจากเคยคว้าที่สามเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ส่วนทีมชายก็ตั้งเป้าให้เข้ารอบสองให้ได้นะครับ
อย่างเช่นหญิงเดี่ยวหญิงคู่และคู่ผสมนะครับ